ไทยรัฐออนไลน์ร่วมกับไทยรัฐทีวี
ชวนคุณร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี
ข่าวการเมืองแห่งปี สนับสนุนโดยไทยรัฐออนไลน์
ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้อง
ไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อย

จะต้องนำกัญชากลับมาอยู่ในบัญชียาเสพติดประเภทห้าอีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีการสนับสนุนให้ไปใช้ในทางที่ผิด
แล้วยังไม่ได้เสรีในเชิงสันทนาการครับ

เพราะว่าผมถือว่าเราได้เป็นตัวแทนของคนกรุงเทพ
ก็ต้องดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน

ปีกับการรอคอยของคนกรุงในศึกเลือกตั้งผู้ว่ากทม.
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีทั้งผู้สมัครสังกัดพรรคและอิสระลงชิงชัยถึง สามสิบ คน
มากที่สุดนับตั้งแต่จัดการเลือกตั้ง และเป็นไปตามคาด ชัชชาติสิทธิพันธ์หมายเล
ตัวเต็งมาแรงได้นั่งเก้าอี้ผู้ว่ากทมคนที่สิบเจ็ด
คะแนนถล่มทลายมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ หนึ่งจุดสามแปด ล้านเสียง
เกิดแลนด์สไลด์เมืองกรุง ทุบสถิติหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร

และมีผู้ใช้สิทธิ์ถึง สองจุดหก ล้านกว่าคน
จากทั้งหมด สี่จุดสี่ ล้านกว่าคนใน ห้าสิบ เขต
ปีประยุทธ์ แปด
ปีนายกรัฐมนตรีชี้ชะตาอนาคตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์
หลังได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
และระหว่างรอคำวินิจฉัยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งระหว่างนั้นมีเอกสารหลุดอ้างความเห็นของมีชัยฤชุพันธ์
อดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ตีความวาระตั้งแต่ หก เมษายน สองพันห้า
กระทั่ง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลมีมติเสียงข้างมาก หกต่อสาม
เห็นว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีไม่สิ้นสุดลง
นับตั้งแต่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลบังคับใช้ หก เมษายน สองพัน
ทำให้พลเอกประยุทธ์ได้ไปต่อครองอำนาจยาวอีกสองปีเศษ
หากการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้นั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
สุญญากาศกัญชาเสรี
นโยบายกัญชาเสรีของพรรคภูมิใจไทย กลายเป็นศึกในพรรคร่วมรัฐบาล
กับพรรคประชาธิปัตย์ที่ออกมาคัดค้านหัวชนฝา
แม้มีการประกาศปลดล็อกกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดไปแล้วเมื่อ เก้า มิถุนายน สองพันห้า
แต่มาตรการควบคุมยังมีช่องโหว่อีกมาก มีเด็กเยาวชนสูบกัญชาโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
รวมถึงผู้ใหญ่มีความเข้าใจผิดๆ สูบกัญชาเพื่อสันทนาการ
ในช่วงสุญญากาศระหว่างรอพรบกัญชาฉบับใหม่พิจารณาในสภาวาระสอง
แต่กว่าจะผ่านสภาอาจจะต้องใช้เวลานานและต้องลุ้นว่าจะผ่านหรือไม่อีกด้วย